ล่าสุดเรื่องนี้จบลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้ออกมาฟาดคำชี้แจงใส่กันคนละหมัดสองหมัด
ล่าสุดเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้ขมวดจบแบบไม่มีภาคต่อแล้ว
เพราะฟ้าใสควงพี่เอสผู้จัดการส่วนตัวพร้อมด้วยทนายความแล้วก็กลุ่มแฟนคลับ
แล้วก็ได้รับเซ็นสัญญามอบอย่างถูกต้องโดยใช้เวลาตรวจเช็คสภาพความเรียบร้อยของมงกุฎอยู่พักใหญ่นะคะ
ก็พบความชำรุดเล็กน้อยซึ่งทางฟ้าใสเองจะนำส่งซ่อมเองนะคะ
และพร้อมที่จะทำพิธีสวมมงกุฎนี้โดยบรรดาแฟนคลับฟ้าใสในงานมิตติ้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
ส่วนฟ้าใสเองก็เป็นปลื้มมากนะที่ได้สัมผัสกับมงกุฎนี้อีกครั้ง
แถมยังบอกอีกว่ามีโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกับกระทรวงยุติธรรมเร็วนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ได้กลับขึ้นมาแล้วนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ

มันมีมันมีชำรุดนะคะจากจากตอนที่น้องรับมาครั้งแรก
เราก็เลยรับมาสภาพนี้แล้วก็แค่หมายเหตุไว้นิดนึงว่า
ว่าอาจจะต้องไปซ่อมแซมเอง
จากนี้เนี่ยฟ้าใสจะเดินหน้าทำหน้าที่ตัวเองต่อไป
มีโปรเจคที่จะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ตอนนี้ก็มุฟออนแล้วมีผลงานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะหลายคนก็บอกว่ามงกุฎเป็นของฟ้าใสตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ